ทุกผู้ชมครับส่วนสถานการณ์น้ำที่พระนครศรีอยุธยาแล้วก็อ่างทอง
หลายจุดยังหนักอยู่นะฮะที่นี่คือพระนครศรีอยุธยาครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพมุมสูงของวัดสตือนี่คือหลวงพ่อโตฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวพระนครศรียุธยา
แล้วก็คนไทยทุกคนที่นี่วัดสตือวันนี้น้ำท่วมแล้วฮะนี่น้ำท่วมแล้วนะครับ
เพราะว่าเขื่อนพระรามหกเนี่ยวันนี้ระบายน้ำออกมาด้วยนะครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์นี่ล้นตลิ่งเข้าท่วมวัดสตือพุทธสายญาติที่ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือนะครับ
ระดับน้ำวันนี้สูงประมาณสามสิบเซนติเมตร ค่ะ
แต่วันนี้ชาวบ้านที่ตั้งใจจะมากราบมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อโตก็ไม่ท้อนะฮะ
นี่ก็ลุยน้ำเข้ามาไหว้พระกันนะครับณวันนี้เนี่ยสามสิบเซนติเมตรนะครับ
เดี๋ยวดูวันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้แจ้งเพื่อทราบ
อายุทยาน้ำมาแล้วปฐุมนนท์นี่ก็มาแล้วนะฮะ
อ่างทองนะครับอ่างทองเนี่ยวันนี้เช้ามืดเลยครับ
พนังกั้นน้ำริมน้ำเจ้าพระยาที่หมู่สามตำบลจระเข้ร้อง ที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง
คือพนังกั้นน้ำเนี่ยน้ำมันซัดจนรั่วซึมแล้วน้ำเนี่ยก็ไหลเข้ามานี่
โอ้โหนี่ครับมาตั้งแต่ตีสี่อะ ชาวบ้านบอกวุ่นเลยแถวนี้เนี่ย
สามร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับคือที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาทางหมู่สาม
แล้วกินพื้นที่ไปถึงห้าหมู่บ้านค่ะนะฮะหมู่สามนี่เข้ามานะ
แต่ขยายไปทางหมู่สองด้วย ไปหมู่สี่ห้าหกอีกนะครับ
รวมแล้วห้าหมู่บ้านสามร้อยหลังคาเรือนกำนันตำบลจราเข้ร้อง
ก็ต้องมาช่วยกันระดมกันมานะฮะดูภาพมุมสูงตอนกลางวัน
คือน้ำมาตอนตีสี่นะ จะเห็นว่าระดับน้ำของแม่น้ำเนี่ย
มันอยู่สูงกว่าระดับพื้นที่ของหมู่บ้าน พอพนังกั้นน้ำถูกน้ำซัดจนรั่วซึม
แล้วก็ไหลทะลักเข้ามาเนี่ยน้ำลงไปข้างล่างหมดเลยฮะ
ตอนนี้น้ำสูงอยู่สี่สิบเซนติเมตรนี่อย่างน้อยนะฮะบางจุดนะครับ
บางจุดก็ไปก็เกือบเมตรก็มีวันนี้ก็ระดมทีมช่วยกันนะฮะ
ในการซ่อมแซมพนังกั้นน้ำต่าง อันนี้อายุทยากับอ่างทองนะฮะ
คุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะอยู่ที่ไหนสถานการณ์เป็นยังไง
ก็ส่งข้อความมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์ก็จะขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวี
สำคัญมากตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือ
ไปสำหรับพี่น้องประชาชนที่ประสบกับภัยน้ำท่วมที่สระบุรี
คุณผู้ชมน่าจะพอเห็นข่าวนี้ไปแล้วสระบุรีเนี่ยท่วมหนักเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่ามีอยู่บ้านหลังหนึ่งที่วันนี้ถูกพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์
ก็คือเป็นบ้านของคุณแม่พระเอกชื่อดังนะคะคุณมิคทองระยา
อยู่ที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีที่บ้านก็น้ำท่วมค่ะ
อันนี้คือบ้านของคุณแม่ก็จะมีรูปลูกชายอะเนาะคือน้ำท่วมหนัก
คือตอนนี้ท่วมมาสักสามวันนะคะแล้วระดับน้ำมันท่วมสูงขึ้นเรื่อย
คุณมิ๊กเองก็โพสต์ภาพน้ำท่วมที่บ้านลงไอจี
วันแรกแรกน้ำอยู่แค่ระดับข้อเท้า เผลอแป๊บเดียวเกือบถึงหลังคาบ้าน
คุณมิ๊กบอกแบบนี้เลยนะคะ จริงด้วยดิ
ใช่ค่ะเกือบถึงหลังคาบ้านจริง
เมื่อวานนี้ทีมงานองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดาไปช่วยเหลือในชุมชนวัดเชิงราก
แล้วก็ไปเห็นภาพความเดือดร้อนก็อึ้งเหมือนกันว่าบ้านของคุณมิกเนี่ยจมเลย

ชาวบ้านคนอื่นเขาก็ต้องไปอยู่บนชั้นสองกัน
ส่วนคุณแม่ของคุณมิกค่ะคุณแม่ชรินอายุหกสิบห้านะคะ
คุณแม่เป็นตัวแทนชุมชนในการรับของยางชีพ
คุณแม่ก็ยกมือไหว้ทุกคนที่ไปช่วยเหลือขอบคุณด้วยความทราบซึ้งใจ
ทีมงานเขาก็เนี่ยพายเรือเข้าไปดูความเสียหายของบ้าน
คุณแม่ก็บอกว่าเตียงนอนตู่กับข้าวคือปล่อยจมไปเลย

ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ให้ญาติญาติช่วยกันยกขึ้นไปไว้บนที่สูง
เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่ของคุณมิคทองระยานิดนึงนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงบ้านของคุณแม่น้องมิกทองระยะแล้วนะครับ
อันนี้คือสภาพนะครับของ ปริมาณน้ำนะครับ
ที่ท่วม ท่วมหมดเลย มันไวอะค่ะเก็บกันไม่ทัน อาจจะได้ไม่ครบ มีเตียงนอนที่นอนแม่ปล่อยจมมาแล้วลอยคว่างอยู่ในห้อง
นี่ค่ะคือคุณแม่พาพายเรือเข้าไปดูในบ้านนะคะ
นี่ท่วมสูงจริงจริง ดูสิคะท่วมสูงมาก
ทีมข่าวของเราก็พยายามโทรศัพท์ไปสอบถามคุณมิกค่ะ
คุณมิ๊กบอกว่าตอนนี้ถ่ายละครอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็บอกว่าคุณแม่ยังอยู่ที่บ้าน
ไม่ได้อบพยพออกมานะคะเป็นห่วงคุณแม่มาก
พยายามจะบอกคุณแม่แล้วว่าออกมาเถอะออกมาเถอะขยันขยอคุณแม่
แต่คุณแม่เองยืนยันว่าจะขออยู่กับญาติในชุมชน
ส่วนหนึ่งก็อยากจะทำอาหารแจกชาวบ้านด้วยตัวเองเหมือนกัน
ก็จะใช้วิธีพายเรือสัญจรไปมานะคะ
คุณนิดก็เลยบอกว่าเบื้องต้นคุณแม่ไม่ยอมย้ายออก
คุณแม่เป็นห่วงบ้านแล้วก็อยากอยู่กับญาติญาติแล้วก็ช่วยเหลือดูแลคนอื่นในชุมชนด้วย
ก็เลยบอกว่าก็เบื้องต้นก็ทำได้แค่บอกคุณแม่ว่าดูแลตัวเองให้ดีนะ
คือคุณมิ๊กบอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยจะรีบไปหาทันทีเลยนะคะ
แต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพถ่ายละครติดงานจริง
แล้วก็ยืนยันว่าคุณแม่ปลอดภัยดีไม่ได้มีปัญหาอะไร
ยังยังไปรูดเก็บไว้มึง
ตอนนี้นะครับคุณแม่ผมปลอดภัยดีนะครับ
ผมอยู่กับญาติพี่น้องที่บ้านที่สระบุรีนะครับ
ผมอยู่กันห้าหกคนครับผมมีคนดูแลคุณแม่นะครับ
แล้วก็มีน้ำมีไฟนะครับอาหารการกินนะครับ
ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมผมก็จะแบบ
ถามคุณแม่ตลอดว่าคุณแม่จะขึ้นมาอยู่กรุงเทพไหมนะครับผม
ผมก็พยายามจะแบบพยายามจะเกลี้ยกล่อมคุณแม่นะ
แต่ว่าคุณแม่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่า

เป็นแบบผู้สูงอายุอะครับผม

พายเรือออกมามาตรงจุดที่แบบเขาบริจาคของกัน

ถ้ามีโอกาสนะครับให้ผมแบบทำถุงยางชีพนะครับผม
ไปแจกด้วยผมก็ตั้งใจไว้ด้วยเหมือนกันนะครับผม
คือคุณมิ๊กบอกว่าคุยกับคุณแม่ตลอดนะคะ
คุยกับคุณแม่ตลอดคุณแม่ก็ให้ข้อมูลเรื่อย
ว่าน้ำจะท่วมอีกนานแค่ไหนหรือยังไง
คุณมิ๊กบอกว่าแม่บอกว่าน่าจะเป็นอีกอาทิตย์นะ

แต่ประเด็นคือคุณแม่รักบ้านมากไม่ยอมออกจากบ้านนะคะ
แล้วก็มีการส่งภาพมาให้ดูช่วงเย็นเย็นสี่ห้าโมงเย็นนะคะครับ
น้ำท่วมสารพระภูมิหน้าบ้าน
นี่ค่ะคือภาพหน้าบ้านท่วมแบบนี้เลยเกือบจะถึงชั้นสอง
นี่ไงสารพระภูมิหน้าบ้านคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เห็นแค่นี้เลยนะคะคือท่วมสูงจริง
แต่ข่าวกรณีบ้านคุณแม่ของคุณมิคทองระยะเนี่ยค่ะ
มันกลายเป็นว่าเหมือนมีประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์นิดนึง
บุ๋มปนัดดาก็ได้มีการโพสต์เอาไว้ในลักษณะของตั้งคำถาม
ว่าทำไมต้องดราม่ากับดาราว่าไม่เอาพ่อแม่ไปดูแลลักษณะประมาณนี้
แล้วพี่บุ๋มเนี่ยแจกแจงแปดข้อเลยอะ
สรุปก็คือคุณบุ๋มบอกว่าตอนไปช่วยไม่รู้หรอกว่าบ้านใครบ้านใคร

ยืนยันว่าก็ไปช่วยตามขั้นตอนว่าอยากจะไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ยืนยันว่าคุณมิ๊กคุยกับคุณแม่ตลอดนะไม่ได้ทอดทิ้งคุณแม่นะคะ
ถ่ายละครอยู่กรุงเทพก็กะว่าถ่ายเสร็จก็จะไปหาคุณแม่
แต่คุณแม่ไม่ยอมออกมาจากบ้านจริงเหมือนผู้ใหญ่หลายท่านนะคะ
รักบ้านเป็นห่วงบ้านแล้วก็อยากจะอยู่ที่บ้าน
และคุณแม่ของคุณมิ๊กก็บอกว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นในชุมชนด้วยนะคะ
คุณบุ๋มก็พยายามจะโพสต์ว่าอย่าไปดราม่าในประเด็นแบบนี้เลยนะคะ
คือหลายพื้นที่คนเท่าคนแก่เองก็จะเป็นห่วงบ้าน
ไม่ยอมทิ้งไปกลัวโจรกลัวขโมยด้วยอยากจะดูแลความปลอดภัยของบ้านด้วย
แต่คุณมิ้นก็ยืนยันว่าคุณแม่ปลอดภัยดีนะคะ